แล้วก็เตรียมกำลังจะเปิดธุรกิจคุณเป็นโรงแรมแมว
ทีนี้ต้องมีการตกแต่งภายในต้องรีโนเวทต่างใหม่
เขาย้ายตู้กระจกมาไว้หน้าร้าน
แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แหมทำงานเป็นทีมเลยคุณผู้ชม
ดูเห็นไหมคะยกกันเนี่ยยกตู้กระจกกัน
คุณเข้าใจว่าเป็นผู้รับเหมาใช่ไหมเห็นภาพแบบนี้
คือผมดูคลิปนี้นะผมก็ลุ้นนะว่ายกกันไหวหรือเปล่า
ยิ่งมารู้ว่าเป็นขโมยด้วยแล้วก็รู้ว่าถึงความพยายามของพวกเขาเลย
ก็นี่ไงบอกแล้วว่าทำงานกันเป็นทีมแล้วเนี่ยเอารถบรรทุกมา ขนของครับ
คือคือขนตู้กระจกที่จะขโมยนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณคิดดูนะตู้นี้มันใหญ่มากนะ

ถูกต้องค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยทำงานเป็นทีมมากันห้าคนค่ะ
เอารถบรรทุกหกล้อสีขาวเนี่ยนะคะมาขนตู้กระจก
แล้วตู้กระจกเนี่ยจริงอะนะเจ้าของเขาให้คนมาขนตั้งไว้หน้าร้าน
ไม่ใช่จะขายไม่ใช่จะให้ใครไม่ใช่ว่าไม่เอาแล้ว
คือเป็นตู้เดิมของอาคารนะ นะแต่ ว่าเธอไม่ใช้แล้วล่ะถูก ต้อง
เธอก็ให้ช่างแกะออกมาวางไว้นอกร้านก่อน
แล้วเธอก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าไอ้ตู้หนักแบบนี้

นี่ไงคือต่อให้เธอไม่ได้ใช้ตกแต่งในธุรกิจโรงแรมแมวของเธอ
แต่ไม่ได้แปลว่าจะให้คนอื่นแบบนี้นะคะ
เธอก็บอกว่าเนี่ยพอมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าคนที่เขาก่อเหตุนี่คือทำแบบใจเย็นมากเลยนะ
ใช้เวลาสักเกือบครึ่งชั่วโมงขนขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยค่ะ
แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาถามว่ามีคนเห็นไหม
เอาจริงก็มีคนเห็นแต่ไม่ได้มีใครเอะใจเลยคุณผู้ชม
จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่อาคารพาณิชย์มันเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
เธอจะรีโนเวทตรงนี้เป็นโรงแรมแมว
แล้วผู้เสียหายเนี่ยคุณกัญญารัตน์กีรติชาญเดชา
เล่าให้กับนักข่าวฟังนะว่าวันที่เกิดเหตุ
ตอนบ่ายสองเธอมาเช่าอาคารพาณิชย์ตรงนี้นี่แหละ
จะเปิดเป็นโรงแรมแมวแล้วก็มีการจ้างทีมผู้รับเหมาเนี่ยนะ
ให้มารีโนเวทมาตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดเลย
คือคือห้องเก่าเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องเอาตู้กระจกนี้ออกไป
เพราะเธอจะไม่ใช้แล้ว ตู้กระจกนี้ยาวหกเมตรอะคุณผู้ชม
มันเป็นของเก่าอยู่นี้อยู่แล้วใช่ไหมก็ให้คนยกออกมา
ยกมาจากในอาคารพาณิชย์แล้วก็มาตั้งไว้ข้างหน้าร้าน
ทีนี้วันรุ่งขึ้นเธอก็จะมาดูเอออยากรู้ว่าช่างผู้รับเหมาเนี่ย
ทำไปถึงไหนแล้วเอาตู้กระจกที่เอาออกมาตั้งหน้าร้าน
มันหายไปไหนอะก็เลยโทรถามเจ้าของอาคารที่เช่า
ซึ่ง เจ้าของอาคารเขาบอกว่าก็ไม่ได้ให้ใครมายกตู้นะ
เธอก็อ๋อถ้าเกิดเจ้าของอาคารไม่ได้ให้คนมายก
แล้วตู้มันหายไปขโมยแน่ ตอนแรกเธอก็คิดว่าเอ๊ะ
หรือว่าช่างมายกตู้ไปแล้วนะฮะเธอก็โทรถามช่างเหมือนกัน
ช่างบอกว่าผมก็ไม่ได้รับคำสั่งจากพวกคุณนะ
ผมก็ไม่ได้มายกนั่นแหละขโมยชัวร์นะฮะ
ใช่ค่ะนี่ยกตู้ออกมาวางช่วงกลางวันเนี่ยตอนเย็นเอาหายไปแล้ว
แล้วเธอก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก อยากให้ทุกคนระวังตัว

ก็ไม่คิดนะว่าจะขโมยหายไปนะ
ค่ะเพราะว่ามันใหญ่เพราะแบบมันไม่ใช่ของชิ้นเล็กที่มันยกไปง่ายอะ
เราก็แบบคือถ้ามันมาตั้งไว้หลายวันแล้วแล้วมันหายไปอะไรอย่างนี้
มันยังพอเข้าใจได้ว่าเออคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นว่าของมันตั้งไว้นานแล้วไม่ได้เอาไปไหน
ถ้าจะยกไปมันก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราตั้งไว้นาน
แต่นี่คือถอดมาตอนบ่ายตอนเย็นหายเลย
นี่ไงไม่ได้ตั้งข้ามคืนข้ามวันเลยคุณผู้ชม เออถอดบ่ายเย็นหายอะค่ะ ทีเนี้ยเธอก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ ไปแจ้งความ ตั้งไว้แป๊บเดียวเอง
ผู้กำกับที่สพอยุธยาเนี่ยนะคะมีคำสั่งให้รองผู้กำกับพร้อมชุดสืบสวนเนี่ยนะ

แล้วมีการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ไปตามหาแล้วไปแกะรอยดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางซิรวมถึงส่งภาพกล้องวงจรปิด
ให้ฝ่ายเทคนิคซูมดูเลย

บอกว่ายิ่งช่วงนี้พอมันมีเหตุการณ์น้ำท่วมใช่ไหม
ชาวบ้านบางทีเขามีการย้ายข้าวของ
บางคนก็ขนของออกมาเอามาไว้ริมถนนบ้าง

ก็อาจจะมีมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะแฝงตัวมาปะปนมาขโมยสิ่งของพวกนี้
ดังนั้นต้องเพิ่มความ ระมัดระวังด้วยนะคะครับ
ทีมข่าวของเรานะถามคุณกัญญารัฐนะ
ว่าคุณกัญญารัฐอยากจะฝากเตือนอะไรกับประชาชนบ้าง
คุณกัญญารัฐบอกว่าทุกคนอย่าประมาทนะ

ซึ่งเธอเองก็ไม่คิดว่าจะมีขโมยมายกไปได้
ยังมีขโมยมายกไปได้เลยโอ้มันเป็นความพยายาม

ถึงบอกแล้วมากันแบบเป็นแก๊งเลยนะคะตั้งห้าคนเนี่ย